โดยคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท
แต่ไม่มีรายชื่อประเทศไทยติดอยู่ในลิสต์นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ว่าตกลงแล้วประเทศไทยจะเอายังไง
จะเดินหน้าต่อหรือไม่เราก็สั่งซื้อแต่เราไม่ได้รับการเยียวยา
ไปฟังกันครับว่านายกรัฐมนตรีนั้นเขาตอบสื่อมวลชนยังไงครับ

หรือเปล่า ใครดูเรื่องนี้เป็น
ก็เดี๋ยวให้รองวิษณุเขาดูอยู่เขาดูเรื่องกฎหมายอยู่ รู้ยังว่าใครดูเรื่องกฎหมาย รู้ยังรัฐบาลนี้เขาทำงานยังไง
ท่านรองนายกพลเอกประวิทย์เนี่ยก็ย้ำอีกครั้งว่า
กำลังให้แต่ละเหล่าทัพนั้นพิจารณาว่าจะเรียกร้องค่าเสียหายจากการจัดซื้อทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
แล้วให้ส่งเรื่องมายังรัฐบาลเพื่อดำเนินการฟ้องร้องเยียวยาต่อไป
ก็บอกว่าการฟ้องร้องต้องดำเนินการ
ซึ่งกองทัพบกควรจะปรึกษากับทางปปช.

ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของอดีตผู้บัญชาการทหารบกครับ
หลอกลวงหรืออะไรทำนองนี้ มันก็จะต้องน่าจะต้องมีโทษ คุณผู้ชมครับถ้าหากว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
พบว่ามีหน่วยงานของรัฐเจ็ดหน่วยงาน
มาใช้รวม สิบเก้า สัญญา วงเงินทั้งสิ้นก็ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
หน่วยงานที่จัดซื้อมากที่สุดแน่นอนครับ กองทัพบก โดยกรมสรรพาวุธทหารบก
ตามมาด้วยกรมราชองคารักษ์ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสะแก้วอบจสมุทรปราการ
กองทัพอากาศโดยกรมสรรพาวุธทหารอากาศ กองทัพเรือนะครับโดยกรมสรรพาวุธทหารเรือสัตหีบชลบุรี
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองกำกับการสนับสนุนทางอากาศตำรวจตระเวนชายแดน
ซึ่งบางส่วนที่ใช้ในยุคนั้นก็บอกว่าเป็นเครื่องที่จะช่วยพิทักษ์รักษาชีวิตของทหารโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนใต้
เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ